ตกลงกลางดึกเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลเขานัดกัน
ประชุมร่วมกันช่วงสายสายวันนี้นะฮะ
ซึ่งการประชุมก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
แน่นอนว่าเขาคงหารือกันเรื่องการ
หาเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ

สื่อก็ไปรอกันรอตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะฮะ
ที่ได้รับแจ้งว่าเขามีการประชุมกันที่พักเพื่อไทย
ระหว่างพักเพื่อไทยกับพักก้าวไกลนะครับ
สุดท้ายบ่ายสองเพื่อไทยออกมาแถลง
ทีแรกคิดว่าจะแถลงคู่คุณคุณอรัชพร

นึกว่าจะแถลงร่วมกันก้าวไกลกับเพื่อไทย

คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

ทำไมไม่แถลงคู่กันล่ะสองพัก
พอฟังประโยคแถลงเท่านั้นแหละ

รัฐบาลด้วยคั่วรัฐบาลใหม่

นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา

อย่างชัดแจ้งว่า จะ
ไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกล

ได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล

และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่ง

และนายเศรษฐาทวีสิน
ขอยืนยันชัดเจนว่า

และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่

จะใช้ความพยายามรวบรวม พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวม

ซึ่งอ่านเอกสารที่ถืออยู่ในมือด้วย

บอกว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ร่วมผ่า
หลังจากนั้น ก็มีการพยายามผลักดันให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายก แต่ไม่ผ่านการโหวตจากที่ประชุมรัฐสภา สิบสาม กรกฎาคม สองพัน
เงื่อนไขสำคัญที่สวกับสสอีกซีกหนึ่งไม่โหวตให้ก็คือเรื่องการแก้ไข
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ ไม่สนับสนุนให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรครัฐบาล
ที่ประชุมแปดพักร่วมตอนนั้นก็มีการส่งมอบภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลมาให้กับพรรคเพื่อไทยต่อ
แต่สุดท้ายพรรคเพื่อไทย ที่เดิน หน้า ตาม ภารกิจ นะครับ ในการหาเสียง สนับสนุน เพิ่มเติมจาก สสและ สว ก็ไม่ สามารถหาเสียง สนับสนุน เพิ่ม เติมได้ พรรคเพื่อ ไทยจะใช้ความ พยายาม รวบรวม เสียงให้เพียงพอ ต่อการ จัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะ สม และ พรรคก้าว ไกล จะทำหน้า
เพื่อไทยบอกว่าในสถานการณ์เช่นนี้พักเพื่อไทยปรึกษาหารือกับพักก้าวไกลแล้ว
ต้องขอถอนตัว จากการ ร่วม มือกัน และเดินหน้าจัด ตั้ง รัฐบาลด้วยพรรค ร่วมใหม่ โดย จะเสนอ ชื่อนายเศรษฐาทวี สิน แคนดิเดต นายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี โดย เห็นชอบ แนวทางให้พรรคเพื่อไทย หา เสียงสนับสนุน ทั้งจากทาง พรรคการเมืองนอกกลุ่มพรรคร่วมเดิม และ สมาชิกวุฒิสภาได้
โดยพักเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินขอยืนยันชัดเจนว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพักก้าวไกลอยู่ในพักร่วม
โดยพักเพื่อไทยเนี่ยจะไปรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจ้างรัฐบาลอย่างเหมาะสม
ส่วนพักก้าวไกลจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ขณะเดียวกันพักเพื่อไทยวันนี้นะครับ
ยังบอกว่าถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนะ ค่ะ
จะไปผลักดันภารกิจสองเรื่องนะครับ
โดยเริ่มจากมติคอรมอลในการประชุมครั้งแรก

และจัดตั้งสสรให้เกิดกระบวนการการ
มีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูล

ก็จะคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
ใต้กรอบ กติกา ของ รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ข้อสอง เนี่ยพรรค เพื่อไทยบอกว่า นโยบายต่างๆที่ พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมได้นำ เสนอกับ ประชาชนเอาไว้ขณะที่บาง พรรค และบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่า จะไม่ สนับสนุนการ ร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกล ในทุกกรณี

อย่างเช่นเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายสุราก้าวหน้า
ปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพกระบวนการยุติธรรม
หรือเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ
สิ่งเหล่านี้ พักแกนนำรัฐบาลในฐานะที่เป็นแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย
พร้อมจะไปผลักดันต่อ
นี่นะฮะคือสิ่งที่ทางพักเพื่อไทยออกมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณหมอชนน่านเนี่ย บอกว่าผลการหารือในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ได้แจ้งให้กับทางพรรคก้าวไกลรับทราบก็ตามที่เชิญมาหารือนะ
ตอนเก้านาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นก็ได้โทรไปแจ้งให้กับพักร่วมอื่นอีกหกพักได้รับทราบ
นี่คือคณะเจรจาของสองพักที่มาคุยกันนะครับ
คนของเพื่อไทยก็คือผู้ที่ออกมาแถลงข่าว อีกสามคนของทางก้าวไกล
มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพัก
รองหัวหน้าพักสองคนคือคุณสิริกัญญาตันสกุลกับคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์
คุณหมอชนน่านบอกว่าการประชุมในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็แถลงเสร็จเนี่ย
คุณหมอชนนั่นพูดเพิ่มเติมบอกว่าการหารือกัน ก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับภาย ใต้การ ปกครอง
คือพักก้าวไกลเนี่ยเขายืนยันว่าเขาต้องการความชัดเจน
ก็เลยต้องมาแจ้งให้ทราบ ไม่อยากให้ใช้คำว่าบอกเลิกกันนะคุณอรัชพ

แต่มันเป็นความจำเป็นที่เพื่อไทยต้องแยกมา
เหมือนพ่อแม่บังคับให้ไปแต่งงานกับคนที่พ่อแม่เลือกไว้อย่างนี้เหรอ
ก็เลยต้องบอกเลิกกับแฟนที่รักกันอย่างนี้
เรียกว่าเลิกสิไม่ได้ว่าเลิกพี่จำเป็นต้องแยกมา
มิ้นเข้าใจพี่ไหมเนี่ย นี่มันประมาณอย่างนี้ หลังประชุมเสร็จพรรคก้าวไกลเองไม่ได้แส โอเค
ความกังวลหรือเป็นห่วงอะไรออกมาทางพักเพื่อไทยบอกนะครับ
ซึ่งการโหวตนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคมนี้ถ้าจะมีขึ้น
คำถามคือก้าวไกลเขาจะโหวตนายกให้กับเพื่อไทยหรือไม่

เพราะว่าเสียงสอสอบางคนเขาก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าไม่

คุณหมอชนน่านบอกว่าก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของพักเก้าไกล
อันนี้ตกลงกันเรียบร้อยระหว่างก้าวไกลกับ เพื่อไทย นะฮะไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขป
ขึ้นอยู่กับมติของพักก้าวไกลว่าจะโหวตให้กับนายกของเพื่อไทยหรือไม่
แต่พักเพื่อไทยมั่นใจว่าการไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยคั่วใหม่
จะได้เสียงสนับสนุนเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงในการโหวตนายกอย่างแน่นอน
แล้วก็จะจบในวันเดียวด้วยในการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ

ส่วนการไปแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกคือคุณเศรษฐาในที่ประชุมรัฐสภา
เนื่องจากคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นสอสอ เดี๋ยวคงต้องมีการปรึกษาหารือกัน ว่าจะดำเนินการแบบไหนอย่างไร
แต่คุณเศรษฐาพร้อมตอบทุกข้อสงสัย
คำถามต่อมาคือพักร่วมรัฐบาลใหม่ที่เพื่อไทยบอกจะมีใครบ้าง

ตอนนี้เท่ากับไม่มีก้าวไกลแล้วใช่ไหม

พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรุ่งนี้จะแจ้งให้ทราบนะครับ
วันพรุ่งนี้พักเพื่อไทยจะแถลงคั่วรัฐบาลใหม่ ว่าจะมีพักไหนแบบไหนอย่างไรบ้าง
ในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อ ข้อกังวลนะครับของสวหรือแม้กระทั่งสสหลายพรรคการเมืองเนี่ย
เรามั่นใจว่า ภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไปก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของสวนะครับ
ที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมๆไว้เนี่ย เราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ
ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้นะครับ
ละรอฟังพรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอน ที่สองก็คือว่านั่นหมายความว่ายังไม่แน่ใจใช่ไหมคะยังไม่ปิดประตูสองลุงใช่ไหมคะถึงตอบตอบวันนี้ไม่ได้ ปิดประตูหมายถึงเอามาร่วม

ว่าจะจบภายในรอบเดียวหรือวันเดียวไหมนะครับ
ขณะนี้เนี่ยผมเองมีความมั่นใจว่าจบในวันวันเดียวนะครับ

นักข่าวถามคุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย

ปิดประตูสอง ลุงแล้ว หรือยัง ที่ว่าจะ แถลงพรุ่งนี้เนี่ยคุณหมอชลน่าน บอก ก็ให้รอฟัง พรุ่งนี้ ก็แล้วกัน ข้อกังวลนะครับของ สวหรือ แม้กระทั่งสสหลายพรรคการเมืองเนี่ย เรา มั่นใจ ว่า ภายใต้เงื่อนไขที่แถ ค่ะ ก็มีหลายคนบอ กว่าโห เพื่อไทยทำไมเพิ่งมาประกาศวันนี้มัน กระชั้นชิด

ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ดึงเวลานะ
ให้รอถึงห้าทุ่มคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎา

ย้ำอีกครั้งว่าการตกลงครั้งนี้
ไม่ใช่การเกี้ยเสียทางการเมืองอย่างแน่นอน

เพื่อไทยหารือกับก้าวไกลใช้เวลาร่วมสองชั่วโมงนะ

เพื่อไทยก็แจ้งผลการหารือทางโทรศัพท์

เพราะมันมีเงื่อนไขเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ด้วย
เราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่
แล้วก็สำหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือยังไง
ก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกัน
ไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพักหรือไม่ดึงหกพัก

ก็ตอนนี้ทั้งแปดพักก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว
การตกลงกันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่การเกลี่ยเสียทางการเมือง
เราต่างคนต่างจะทำหน้าที่
ยืนยันได้ว่าข้อแรกเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งครั้งนี้
จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งด้วย
อันที่สองนะครับเอ่อ
การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับการเรื่องนโยบายต่างๆ
นโยบายต่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ไม่ว่าจะเสนอโดยพักฝ่ายค้านหรือพักฝ่ายรัฐบาล
ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เรายินดีที่จะผลักดันด้วย

ได้เปิดแย้มไปกับภูมิใจไทยบ้างแล้วใช่ไหม

ขณะนี้เราคือตั้งนายกรัฐมนตรีให้ได้
แล้วก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องการการจะร่วม

เพราะทุกคนรู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
คือการจัดตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตการณ์
ทางเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่มาตกลงกันว่าจะรักษาประโยชน์อย่างไร
หรือแบ่งเค้กกันยังไงไม่ใช่เลยครับ
เรื่องที่สองที่เราได้แจ้งพักร่วมนะครับ
ก็คือเป็นกรณีที่ในกรณีพรรคร่วมอื่น
จะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม
อย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิจของแต่ละพรรค
มีท่าทีจากทางเพื่อไทยนะฮะ ค่ะ
ก้าวไกลแล้วก็อีกโอ้โหหลายภาคส่วน